บอกว่าฝ่ายหนึ่งเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็ขับรถไล่ล่า
ไล่ล่ากันไปรอบเมืองชักปืนยิงใส่กัน

นี่ตำรวจมานะครับแล้วก็จับเอาไว้ได้สองคนพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุ
นี่อันนี้ที่ระนองนะฮะ จับได้ทันควันเลย
เจอปืนด้วยห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับถนนเพิ่มผล
อยู่ข้างรั้วสำนักงานอุตสาหกรรมระนองนี่ฮะ
สพเมืองละนองมาเลยนะครับวัยรุ่นที่คุมตัวได้เนี่ยอายุสิบหกนะฮะ
เพราะว่าบาดเจ็บนะเป็นคนนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์แล้วรถคันนี้ล้มหัวฟาดพื้น
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน จักรยานยนต์อีกคันนึงล้มคว่ำอยู่
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายมีปืนไทยประดิษฐ์ บรรจุกระสุนแบบจุดสามแปดตกอยู่บนถนนกระบอกหนึ่งด้วย
ส่วนคนขับนี่วิ่งหนีไป แต่ไปไหนไม่ได้ไกลนะฮะ วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
คนนี้คือเพื่อนของคนที่ล้มหัวฟาดพื้นอยู่ที่เขาซ้อนมาด้วยกัน
คือวัยรุ่นชายเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำอยู่กลางถนน
จริงก่อนเกิดเหตุขี่รถหนีคู่กรณีที่ขี่จักรยานยนต์ ไล่กันมา
ซ้อนท้ายกันมาสองคนไม่รู้เป็นเด็กที่ไหน แต่ลักษณะไปเจอกันแล้วเบิ้ลเครื่องใส่กัน
ก็เลยถูกอีกฝั่งหนึ่งขี่รถไล่ปาดไปปาดมาซึ่งฝ่ายฝั่งคนเจ็บเนี่ยที่รถล้ม
เขาบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยถูกหาเรื่องก่อนรถล้มเพราะว่ามีกระบะสีขาวคันหนึ่งด้วย
ว่าจะเป็นเพื่อนกับคู่กรณีที่เป็นจักรยานยนต์ที่ไล่ตามเนี่ยขับมาปาดหน้าเขา
เขาเลยเสียหลักไปชนกำแพงรั้วแล้วก็คว่ำอยู่
แล้วคู่กรณีเนี่ยยังไม่หยุดนะมาวิ่งวิ่งมาไล่ฟันเขา
เขาก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ว่ามันเด็กที่ไหนพี่เด็กมันเบิ้ลใส่มันมาขับปาดไปปาดมาพี่ มันหาเรื่อง เดี๋ยวทำไมมอเตอร์ไซค์น้องล้ม รถกระบะคันสีขาวมามันยิงผมมาตั้งแต่ทางควนนู้นพี่
แล้วก็ปาดผมเข้าตรงเนี้ยถ้ามันไม่ปาดผมรถผมไม่ล้มอะ
มันไม่เชิงปาดมันปาดแต่มันชนเลยพี่ มันชนเข้ากับหน้าผม
แล้วก็รถผมชนกำแพงซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ล้ม
เสร็จผมก็ล้มเสร็จผมก็ผมก็ถูกฟันนี่

แล้วมีคนเจ็บไอ้คนเจ็บนึงเขามารถอะไร
ส่วนเพื่อนของเอเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่คู่กรณีเนี่ยเขาถูกกลุ่มของที่รถล้มเนี่ยยิงใส่ไป
กระสุนกระสุนเนี่ยถากโคนขาขวาบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ตำรวจก็รู้ตัวหมดแล้วเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปสำหรับกลุ่มที่ก่อเหตุนะฮะ ค่ะเดี๋ยวส่ง